วันแรกวันแรกก็โดนแล้วโดนแล้วคืออะไร
มาถึงมาคว้าทองฮะเจ้าของเขาสู้
พอเจ้าของสู้พยายามจะยื้อยุจุดกระชาก

ยิงระยะประชิดฮะทะลุจากแขน

อาการสาหัสตอนนี้ฮะย้อนไป ดูวินาทีที่เกิดเหตุ ค่ะ

พนักงานมานี่โยนไปโยนอะไรไป

พนักงานใส่ทองมาในกล่องอาหารฮะ

ใครจะกล้าควงปืนมาด้วย

ใครวิ่งมาหนีไปก่อนสักพักเดียว

เจ้าของร้านมาพยายามสู้

จริงแล้วไปหลบก่อนแล้ววิ่งมาล็อกคอ

แต่ที่เกิดเหตุได้ยินเสียงปั้ง

เพราะตอนเราโดนยิงเราจะไม่รู้หรอกไหมว่ามันยิงตรงไหน
วะแล้วมันรู้อีกทีคือเลือดมันไม่ค่อยอุ่นๆมันค่อยๆซึมออกมา มันค่อยรู้ที่หลังฮะจากนั้นมานี่เจ้าของเลือดสาดเลยไหมฮะเลือดที่แขนซ้ายสาดลงมาที่พื้นข้างล่างแล้วโดนยิงเข้าไป
และโจรสนใจหวั่นไหวไม่หวั่นไหว
กล่องที่โยนไปเดินมาหยิบกล่อง
แล้วมากระชากสร้อยคอทองคำเท่าไหร่อะไม่ทราบ ไม่ทราบ
แต่จากนั้นก็ค่อยเดินอาดอาดบิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
นี่คือเหตุการณ์ใช้คำว่าโคตรเถอะอุกชะกัน
คนร้ายจิตมันแข็งจริงนะ มากมากฮะและควงปืนมาเนี่ย
ตั้งใจจะมาก่อเหตุจริงเหตุการณ์นี้ห้างเพชรทองเยาวราช
แต่อยู่ที่บิ๊กซีบิ๊กซีปากช่องก็คือจังหวัดนครราชศรีมา
เอารูปภัณฑ์สันธารไปก่อนเพราะตอนนี้ยังยังคลี่คลายอะไรไม่ได้
ค่ะ สูงนะแต่รูปร่างค่อนข้างอ้วนฮะใส่ชุดฟู้ดแพนด้า
มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วก็ไปทางอำเภอปากช่อง
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบนะครับว่าคนร้ายเนี่ย
เป็นใครมาจากไหนตำรวจภูทรปากช่องก็มาในจุดเกิดเหตุ
คนที่โดนยิงเป็นเจ้าของร้านฮะชื่อว่าคุณดิตธวัฒน์อาลัยธรรม
เจ้าของร้านโดนจริงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปด แรงขนาดไหน จุดสามแปด
คือจุดสามแปดเมตรมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะกระสุน
แล้วมันยิงระยะประชิดประชิดขนาดไหนประชิดขนาดเหมือนกับจ่อ
จ่อยิงเข้าที่แขนซ้ายทะลุแขนซ้ายเข้าที่ลำตัว
แล้วมันไปตุงอยู่ข้างหลังอะเคราะห์ดีมากเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะ

สอบถามต่อหนึ่งในพนักงานที่ตอนนั้นก็ตกใจ
คุณกาญจนาฟุ้งกลางอายุ ยี่สิบแปด ปีบอกพี่ นี่เปิดวันแรกไง
เหมือนกับทั่วประเทศคลายล็อกวันแรกวันแรกก็โดนเลย
โดนเลยคือต้องปิดห้างปิดร้านสองทุ่ม
แต่คนร้ายดุ่มมาประมาณห้าโมงเย็น
มาถึงมันไม่พูดสักคำเลย มันโยนถุงมาก่อนเลย ค่ะ
โยนไอ้กล่องที่ใส่อาหารมาแล้วค่อยตะโกนทอง
ใครมันจะรู้อะไม่มีใครกล้าหยิบฮะ
แต่สุดท้ายพอมีการยื้อยุดจุดกระชากแล้วมันมาหยิบทองไปเอง
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าทองที่โดนหยิบไปเนี่ย
มีมูลค่าเท่าไหร่และน้ำหนักขนาดไหนกันแน่นะฮะ

ตำรวจกำลังขยายผลนะฮะแล้วก็กำลังขยายผลเส้นทางหลบหนี
คาดว่าไม่กี่วันหรืออาจจะเร็วกว่านั้น
น่าจะสามารถจับคนร้ายรายนี้ได้ครับ